เราคุยกันตอนต้นรายการคุณผู้ชมครับ
ตำรวจทางหลวงเปิดปฏิบัติการไล่ล่า
ไล่ล่านะครับแรงงานต่างด้าวครับ
ไปดูฟื้บไปแล้วไปแล้ว
อย่างที่บอกฮะเดี๋ยวนี้มันใช้รถดี

กล้องหน้ารถครับกล้องหน้ารถสายตรวจไปนะครับ
ตำรวจทางหลวงขับไล่ตามไล่ตามเป็นรถยนต์เจ็ดที่นั่ง
นะครับขับมาตามถนนนะครับทางหลวงสามสี่เจ็ดปทุมธานีบางปะหัน
ที่บังปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

เร่งปื๊ดปื๊ดปื๊ดปื๊ดปื๊ด
หนีไปนะครับไปจนมุมที่หลักกิโลเมตรที่สิบเจ็ด

ตำรวจนะครับเข้าปิดล้อมรถคันดังกล่าว

ในรถพบนายบรรจงแสนย่างอายุสามสิบเก้าปี

ทั้งหมดเป็นชาวเมียนมาเอกทรงเอกสารไม่มีหรอก
นะหนังสือเดินทางไม่มีหรอกนะครับในบรรจงเนี่ยฮะเนี่ยครับบรรยากาศ

นี่นะครับใช้รถแบบนี้เดี๋ยวนี้
นายบรรจงอ้างบอกว่ามีผู้ชายไม่ทราบชื่อ
มาประสานให้มารับแรงงานต่างด้าว
ไปส่งในกรุงเทพมหานครหน่อย

ทำมาแล้วสามครั้งเพื่อโดนจับครั้งนี้แหละ
คนละสองพันทำกี่ครั้งแล้ว

ตำรวจทางหลวงท่านก็ยอมรับว่า
เออเดี๋ยวนี้ไอ้ขบวนการลักลอบขนส่งแรงงานต่างด้าว

จากเดิมเหรอใช้รถกระบะใช้รถตู้เก่า
เดี๋ยวนี้เปลี่ยนแล้วนะครับมันต้องหรูขึ้นมาหน่อย
เผื่อตำรวจจะไม่เรียกแล้วที่รอดมาก็มี

เดี๋ยวจะให้ร่วมขยายผลนะครับผู้ที่อยู่เบื้องหลังด้วยครับ